สำหรับกรณีที่มีคนร้ายนะคะใช้อาวุธปืนยิงสุนัขภายใน
แฟลต์ส่วนกลางของตำรวจนะคะเป็นแฟลต์ส่วนกลางลาดยาว
บาดเจ็บหนึ่งตัวตายไปหนึ่งตัวเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้ผู้ที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
เบื้องต้นพบว่าเป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
เป็นตำแหน่งรองสารวัตรด้วยนะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะจากสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ
เชิญค่ะคุณพลอยสจีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เชิญค่ะ ค่ะก็ขณะนี้นะคะพันตำรวจ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีเจริญศรีสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองค่ะ
ก็ได้นำตัวพันธ์ตำรวจตรีวสวัสดิ์สุขภัย
สารวัตรกลุ่มงานวิจัยและประเมินผลสามกองวิจัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังก่อเหตุยิงสุนัขตายหนึ่งตัวและบาดเจ็บหนึ่งตัว
เมื่อกลางดึกของวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา
ในแฟลต์ตำรวจส่วนกลางแถวลาดยาวค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ทรงเจริญได้แจ้งข้อหา
พันตำรวจตีวสุวัฒน์สุขภัยสามข้อหาด้วยกันค่ะ
ในข้อหาแรกนะคะก็คือ กระทำทารุณกรรมสัตว์
ตามมาตรา ยี่สิบ พระราชบัญญัติการป้องกันทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
โดยมีโทษจำคุกสองปีและปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทค่ะ
ข้อหาที่สองนะคะคือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข้อหาที่สามก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็จะมีการดำเนินการทางวินัยค่ะ
โดยจะให้รายงานตัวการต้องคดีอาญากับผู้บังคับบัญชา
พร้อมตั้งคณะกรรมการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อตรวจสอบวินัยของพันตำรวจตรีวัศวัตรต่อไปค่ะ
ค่ะคุณพลอยสจีคะภรรยาของพันตำรวจตรีวสวัสดิ์

วันนี้ภรรยาไม่ได้เดินทางมาด้วยค่ะ
แต่ว่าจากการเปิดใจของพันธุ์ตำรวจตรีวสุวัฒน์เนี่ย
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวค่ะว่ารู้สึกเสียใจ
แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ
เนื่องจากในวันเกิดเหตุเนี่ยก็ได้ไปทานข้าวกับภรรยา
ที่กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะตามปกติ
แต่ว่าระหว่างทางกลับเนี่ยค่ะได้มีสุนัขกว่า ยี่สิบ ตัว
ซึ่งอาศัยอยู่ในแฟลต์แถวนั้นเนี่ยได้มารุมร้อมค่ะ
แล้วก็จะเข้ากัดภรรยาถึงได้ทำการปกป้อง
ด้วยการใช้ปืนยิงสุนัขจำนวนสามนัดด้วยกันค่ะ
โดยอ้างว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะนะคะ
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ และหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปคะนอกจากการแจ้งข้อกล่าวหา

ก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบค่ะ
แล้วก็เรียกตัวพยานแวดล้อมค่ะ
ได้บอกว่าแฟลตนี้นะคะมีสุนัขจำนวนมากค่ะ
ซึ่งตนเนี่ยได้อาศัยมาห้าปีแล้วยังไม่เคยเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ว่าสุนัขเนี่ยจะมักจะทำร้ายประชาชนผู้ที่อยู่โดยรอบเนี่ย
หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วค่ะ
จะมีการเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
แล้วคนในพื้นที่ในแฟลตเองคนอื่นมีการออกมาให้ข้อมูลไหมครับว่า
สุนัขในแฟลต์นั้นมีการไปทำร้ายหรือว่าไปกัดคนอื่นนอกจาก
ภรรยาของพันธุ์ตำรวจตรีวสุวัสดิ์เพิ่มเติมไหมฮะ
จากคำให้การของพันตำรวจตรีวัศวรรษ
ก็ได้ถูกสุนัขกัดมาหลายครั้งแล้วเช่นเดียวกันแต่ว่ายังไม่
เป็นข่าวค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการทำร้าย

ครับครับครับ อะ ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะคะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

มีตำรวจใช้อาวุธปืนนะคะไปยิงสุนัขตายหนึ่งตัว
แล้วก็บาดเจ็บไปหนึ่งตัวเรื่องนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียจำนวนมาก
พากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะเรื่องของความทารุณการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
สำหรับตอนนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจตรีวสุวัฒน์นะคะ
ก็ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินได้แจ้งข้อหาไปแล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้จะต้องไปดูพยานแวดล้อมเพิ่มเติมรวมทั้งภาพ
กล้องวงจรปิดด้วยนะคะที่บอกว่าก่อนหน้านี้สุนัขกลุ่มนี้นะคะ
ชอบทำร้ายผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น
ใช่ตำรวจก็มีตำแหน่งเป็นสารวัตรด้วยนะครับ
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปทั้งเรื่องของจำคุกแล้วก็ปรับตามระเบียบนะฮะ